ทุกผู้ชมครับมีชาวบ้านที่อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกด
เขาบอกว่าเอ๊ะมันยังไงกันนะมีการจัดคอนเสิร์ตเวทีหมอลำในวัดนะฮะ
เสียงดังทั้งคืนไอ้เสียงดังไม่เท่าไหร่
แต่ในวัดเนี่ยทำไมถึงให้ขายเหล้าขายเบียร์กันได้ด้วย
ซึ่งทางวัดเขาออกมาชี้แจงแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ

แต่ปัญหาคือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
มันขายได้ยังไงเพราะเป็นเขตพื้นที่วัดไง
ขายให้ดื่มกันแล้วก็มาดู

เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กลางดึกคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับ คอนเสิร์ตหมอลำดังนะฮะล้อมผ้าเก็บค่าตั๋วเข้าชมราคา
คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะอยู่ในวัดสะกำแพง สะกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัย

แล้วติดโรงเรียนด้วยโซนนิ่งทั้งนั้นเลย
เครื่องดื่มแอลกอฮอลนี่ไม่ได้เลยนะฮะ

ร้านค้าสิบกว่าร้านนะครับมาตั้งขายอาหารเครื่องดื่ม

เหล้าเบียร์นี่มีโต๊ะให้นั่งพร้อมเลย
ตั้งแต่ประตูทางเข้าของวัดนะครับ

แล้วก็ไปถึงโบราณสถานปราสาทหินเลยนะครับ
แล้วมีคนแต่งกายคล้ายพระคล้ายเนรเนี่ย

กำแพงนะ อ่านี่นี่
นี่เห็นไหมนี่เห็นไหม
นี่มีถ่ายคงถ่ายคลิปด้วยอ่า
ไม่รู้ใช่ไม่ใช่อย่างไรพระในวัดหรือเปล่า

ชาวบ้านบอกเห็นแล้วไม่สบายใจนะครับเพราะว่า
มันไม่ใช่ครั้งเดียวหรือว่าไม่ใช่แค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับ
มันมีบ่อยนะฮะ
แล้วที่นี่เนี่ยมีสรีระสังขารของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอยู่ด้วย
ซึ่งชาวอุทุมพรพิสัยเนี่ยเคารพสัทธา
เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากวดขันให้หน่อย
โดยเฉพาะเรื่องของการจำหน่ายเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์

แล้วนี่ขายแล้วยังให้ดื่มในวัดอีกนะฮะ ค่ะ
มันยังไงกันท่านผู้ชมครับเราไปถามจ้าวาดวัดสระกำแพงใหญ่นะครับ
ท่านพระมหาดรชัชวานนะครับท่านบอกว่าทางวัดเนี่ยเห็นว่าเมื่อมีผู้มาขอใช้พื้นที่
จัดงานเวทีหมอลำคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็เลยอนุเคราะห์ให้ใช้สถานที่
ส่วนการขายเหล้าขายเบียร์ทางวัดไม่ทราบจริง
เพราะตอนที่เขามาขออนุญาตจัดเวทีหมอลำนี่ก็บอกไปแล้วว่าห้ามเด็ดขาดนะ
อย่าให้มีขายเด็ดขาดนะ นี่เห็นไหม แล้วถ้าเป็นพระจริงที่ท่านมานั่งดูอยู่บน
กำแพงท่านก็คงดูแต่เวทีหมอลำค่ะเลยไม่ได้ไปบอกที่วัดว่าอุ้ยนี่ตรงที่เขาขายของ
นี่มีเหล้ามีเบียร์ทุกผู้ชมครับคุณจ๋าแจ่มสีก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราสถานที่จัดงานก็วันนี้ไม่มีแล้วนี่ฮะงานจบแล้วนะฮะ
บุญเชิดท่านบอกว่าเมื่อคืนนี้คณะหมอลำเสียงอีสานของแม่นกน้อย
อุไรพร มาแสดงหมอลำ ก็มีการจำหน่ายบัตรเข้าชมเงินบางส่วนก็ถวายทำ
บุญให้วัดเป็นงานมหรสบประจำปีปีหนึ่งจัดขึ้นหนึ่งครั้งจัดมาเจ็ดสิบปีแล้ว
ดนตรีถ้าถามว่าดังไหมมันก็ไม่ได้ดังเกินไปเพราะว่าผู้จัดงานเนี่ย
ไม่ได้หันลำโพงไปทางชุมชน ก่อนจะจัดทางวัดก็ประสานแจ้งไปยังชาวบ้านอยู่แล้ว
พวกแอลกอฮอลเหล้าเบียร์ยาเสพติดการพกอาวุธอะไรพวกนี้ห้ามเด็ดขาด
แต่ที่เห็นเนี่ยคือพวกลักลอบเอามาขายนะฮะ
ซึ่งทางสพอุทุมพรพิสัยก็มาตรวจจับแล้วก็จับกลุ่มไปได้สามราย
จากนี้ไปเนี่ยทางวัดจะเพิ่มความเข้มงวดมากขึ้น
สำหรับการจัดงานต่างๆหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาขายของ ก็ไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือฝ่ายปกครองหรือทางวัดละเลย พวกเราก็พวกเราก็มีการประชาสัมพันธ์บอกอยู่แล้ว ว่าจัดงานในวัดนะเป็นเป็นพื้นที่ในวัดนะก็เรื่องอย่างนี้เนี่ยก็ขอห้ามโดยเฉพาะเรื่องแอลกอฮอล์เรื่องยาเสพติดแล้วคนที่ร้องเรียน
ในชุมชนจริงไหมหรือแอบอ้าง ส่วนแม่ค้าที่มาขายของเมื่อคืนนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับแล้วก็คนที่มาดูหมอลำนะครับ
บอกว่าการแสดงเนี่ยเริ่มสองทุ่มไปถึงตีสี่
เรื่องเสียงดังก็มันก็ตามตามเวทีหมอลำเวทีคอนเสิร์ตนั่นแหละ
แต่การมาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกเหล้าเบียร์ในวัดเนี่ย
แล้วก็มานั่งดื่มกันเนี่ยคือเขาก็ไม่เห็นด้วยกันนะฮะ
อยากให้ทางเจ้าภาพจัดงานหรือว่าทางวัดเนี่ยเข้มงวดกว่านี้หน่อย
มันก็ธรรมดาของหมอลำ มันก็จั่งซี้ล่ะ
ทุกครั้งที่มีงานประจำปีเขาจะไม่ให้ขายเหล้าขายเบียร์ค่ะ

เขาอาจซื้อมาแต่ข้างนอกก็ใส่ขวดพลาสติกมาอย่างนี้
ก็มีตำรวจเขาจะตรวจ ทุกครั้งค่ะ
คือชาวบ้านเขาบอกว่าพอคุณมีเหล้ามีเบียร์
ก็มีคนมาดื่มเหล้าดื่มเบียร์แล้วเดี๋ยวมันก็มา
ดีนะโชคดีไม่มีเมื่อคืนไม่มี

ดื่มเหล้าดื่มเบียมันก็มึนเมาคึกขนองอะไรอย่างนี้ไง
มีเหล้ามีเบียร์อะไรพวกนี้นะฮะ
คุณผู้ชมครับคุณจ๋าแจ่มสีก็เลยไปคุยกับ
แม่นกน้อยอุไรพรนะฮะเจ้าของวงเสียงอีสาน
ที่มาเปิดเวทีนี่นะครับ
นี่กำลังเตรียมไปเปิดแสดงที่ที่อื่นแล้วนะครับ

บอกว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ร้านค้าของพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายในงาน
แล้วเอาเหล้าเบียร์มาขายเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับ
วงดนตรีวงหมอลำของแม่นกน้อยนะ
ซึ่งก็มองว่าไม่เหมาะสมอยู่แล้ว
ไม่เหมาะสมมากด้วยที่มาขายมาดื่มกินกันในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้
จากการเปิดการแสดงหมอลำมา สี่สิบแปด ปีในหลากหลายสถานที่
แม่นกน้อยบอกว่าแต่เรื่องแบบนี้เนี่ยพูดตรงนะมันก็ห้ามกันยากนะสำหรับคนที่แอบเอาเข้ามา
ขาย อันนี้เราคงไม่สามารถที่จะห้ามได้ ค่ะก็เป็นเรื่องราวของทาง เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองต้องดูแล

พ่อค้าแม่ค้านี่บ่แม่นของแม่นกมาขาย

แต่ทุกท้องที่ทุกพื้นถิ่นก็จะต้องมีพ่อค้าแม่ค้า
ที่มาขายของค่ะ
เอิ้นว่าเรียกว่าทำมาหากินดีกว่า
ก็ถือว่ามีคนมาตักเตือนกันจะได้ป้องกันกันต่อไปนะฮะ